ลงมาหงายท้องตามกล้องตามรูปภาพวิดีโอ
วิ่งพอดีกระตุกแล้วก็เสียดละก็เลยลมลงมาไหนทอง
ตามกล้องตามรูปภาพวิดีโอที่อยู่ในกล้องครับผม
ตามกล้องตามรูปภาพวิดีโอที่อยู่ในกล้องครับผม
ตามกล้องตามรูปภาพวิดีโอที่อยู่ในกล้องครับผม
คุณแม่เขาเห็นสุนัขอะที่เลี้ยงไว้ แล้วเชือกมันพันกับเสาเขาก็เลยไปปลดเชือกออกแล้วก็กำลังจะไปทำความสะอาดอะไรประมาณนี้
ก็เลยเอาเชือกอะไปผูกไว้แล้วเมื่อครั้งนี้เขาขึ้นไปเพื่อเอา
ไปผูกมัดตรงหลังคาครับแล้วทีนี้ตอนก้าวลง
ท้องตามกล้องตามรูปภาพวิดีโอที่อยู่ในกล้องครับผม

คือประมาณแกนอนนิ่งอยู่ประมาณสองนาทีถึงสามนาทีคือนิ่งมากเลยครับ
แล้วเขาแล้วแกก็ค่อยลุกขึ้นมาหยิบโทรศัพท์แล้ว
ผมก็เลยได้มารับไปพาไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์
ก็ ผลปรากฏว่าก็คือ ศีรษะไม่ไม่เป็นอะไรครับ
ข้อต่อของสะโพกกระดูกนะครับ

คุณหมอเขาบอกว่ามันมันไม่ได้มันไม่ไม่เชิงกับกราฟ
แต่ว่ามันมันเคยหลุดมาก่อนตรงเนี้ยมันเคยเคลื่อนมาก่อน